เป็นข้าราชการระดับสูงในพื้นที่ต้องคอยดูแลช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ย

นี่กลางสำนักงานเทศบาลเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เสื้อขาวเนี่ยนี่คือสมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าสอทอนะฮะ
คนนึงก็เสื้อขาวเหมือนกันแต่ว่าหนุ่มกว่านะ
นี่ฮะ คนที่เป็นคนสูงอายุกว่านี่เป็นนายกเทศบาลตะบนคลองด่าน
พุ่งเข้าหากันจนต้องมาห้ามกันแบบนี้นะครับ
แล้วก็จับแยกกันเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบนาฬิกาเมื่อวานนี้
ที่สำนักงานเทศบาลตะบนคลองด่านอำเภอบางบ่อสมุทรปราการ
ตอนนั้นกำลังมีการจัดงานโครงการศูนย์พัฒนาและสนับสนุนคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะครับ
หลังจากนั้นคลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
คนก็ถามหามากมายถึงวุฒิภาวะของผู้บริหารเทศบาลทั้งสองคน
ว่ามาทะเลาะกันต่อหน้าประชาชนแบบนี้มันเหมาะหรือยังไง
เราก็เลยไปคุยนะฮะกับนายนรงกลมกล่อมนายกเทศมนตรี
เทศบาลตำบลคลองด่านนี่คนนี้นะฮะ
ในคลิปก็คือคนเสื้อขาวที่สูงอายุหน่อย
ทางคุณนรงค์เนี่ยบอกว่าปมเหตุก่อนเกิดเรื่อง
คือเมื่อวานนี้ทางเทศบาลเนี่ยเขาจัดให้มีกิจกรรมผู้สูงอายุ
คือคนเสื้อขาวเนี่ยชื่อนายวิราชัยเนี่ยวิราชัยมังกร
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานเลย
เดินเข้ามาในงานแล้วมาตินู่นตินี่ตินั่น

ก็ไม่รู้นะฮะเอาเพื่อความเป็นธรรมนะครับลองไปฟังอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือสทเอกนะฮะนายวิรชัยมังกรนะครับ ที่อยู่ในคลิปนี่ฮะสทเอกนะครับสทเอกเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งนะบอกว่าทุกครั้งเวลาเทศบาลมีกิจกรรมเขาก็มาเข้าร่วมเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่ได้ไปป่วนงาน
เรื่องเนี่ยก็คือยืนคุยอยู่กับผอกองสวัสดิการ

ผอกองสวัสดิการก็บอกอ๋อไม่ได้มีอะไรครับ
กำลังยืนคุยกันเรื่องงานเฉย
แต่นายกเทศมนตรีเนี่ย
หันมาต่อว่าสอทอเอก

แล้วทำท่าแบบง้างมือจะชกใส่
สทเอกบอกผมก็ต้องปัดมือเข้าไป

แล้วเกิดวัยรุ่นแถวพื้นที่แถวเทศบาลจะต่อยกันอย่างนี้
ค่ะเขาก็ต้องบอกผู้ใหญ่ยังต่อยกันเลย
ข้าราชการระดับสูงยังมีเรื่องกันเลย
จะบอกไงนายกนายกสทสทช่วยไปห้ามให้หน่อยเด็กมันจะต่อยกัน
ไม่ได้หรอกครับเมื่อวานผมยังจะต่อยกันเลยฮะ
ตอบเด็กไม่ได้เลยแบบนี้